สุรินทร์แล้วจะต้องไปดูพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับช้างแน่นอน
เป็นการรับขวัญลูกช้างที่เกิดใหม่
กับพิธีกรรมที่มีชื่อว่าเส้นไหว้สารประกำช้าง ช้างน้อยช้างน้อยน่ารักมากเลยน้อง แล้วเราก็จะได้ดูช้างน้อย
เคยเห็นช้างหรือเปล่า มากันที่บ้านสาลาตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ชาวบ้านที่นี่เขาพากันมารวมตัวกันประกอบพิธีโบราณเส้นไหว้สารประกำช้างค่ะหลังจากที่ในหมู่บ้านเนี่ยนะมีช้างเนี่ยคลอดลูกออกมาหนึ่งเชือกด้วย
นซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันว่าการเส้นไหว้สารประกำช้างจะเป็นเหมือนการบอกดวงวิญญาณบรรพบุรุษให้ดูแลปกป้องแม่ช้างลูกช้างเกิดใหม่
รวมถึงแม่ช้างที่ใกล้คลอดด้วยให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์เลี้ยงดูลูกช้างให้เติบโตเป็นสัตว์คู่บุญบารมีให้กับครอบครัวนั่นเอง
ภายในพิธีก็มีคุณตาทวดโอ๊ะสารางามอายุเก้าสิบแปดปีนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนำหมอช้างมาประกอบพิธีเส้นไหว้ใน
การประกอบพิธีก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเตรียมของไว้มีหมูหนึ่งตัวนะ มีผ้าไหมมีสโรงไหมมีสุราน้ำหวานนะคะ
และเชือกประกำสำหรับคล้องช้างที่ทำจากหนังควายอันนี้สำคัญมากเลยอายุเป็นร้อยปีเลยนะ
พร้อมกับอุปกรณ์สำหรับคล้องช้างมาประกอบพิธีค่ะ ในพิธีนะคะนอกจากจะเป็นการบอกกล่าวบรรพบุรุษให้ดูแลปกป้องช้างแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยยังเชื่อว่ายังเป็นการบูชาบรรพบุรุษเพื่อขอให้ฝนตกต้องลงมาตามฤดูกาลอีกด้วย
เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่นั่นร้อนแล้วก็แล้งอย่างรุนแรงน้ำในแม่น้ำมูลนี่แห้งขอดขาดเป็นช่วงๆมีเนินดินทรายขึ้นมาแทนเป็นบริเวณกว้างเลย
ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยถึงแม้ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีแล้วก็ตาม
ช้างลูกช้างด้วย แล้วก็เป็นการทำให้ฟ้าฝนนั้นตกต้องตามฤดูกาลด้วย
ชาวจังหวัดสุรินทร์เขาก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับช้างว่าเป็นสัตว์คู่บุญบารมี